คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเวลาที่ชาวบ้านเขาร้องว่าพระเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอัน นี้ก็พีคมากแล้วนะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวดูสิตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจอะพระทั้งสองรูปนี้ม่วงหรือไม่ม่วงนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามเนี่ยมาเลยค่ะมาถึงที่วัดแล้วก็ต้องค้ครับอ่าฮะ ครับ น

คุณผู้ชมคราวนี้แหละหลักฐานมันมัดชัดขนาดนี้ทั้งสองรูปก็ต้องรับสารภาพพระคำพาบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าอัตมาเอายาบ้ามาจากวัยรุ่นในหมู่บ้านแล้วก็เอามาเสพในกุฏิได้สองวันแล้วส่วนพระดำรงก็ให้การบอกว่าเสพยาตามปัจจัยที่อัตมามีโอ้โหคือปกติจะซื้อมาเม็ดสองเม็ดแบบเนี้ยโอ้โหแล้วฟังแบบนี้ฟังฟังทั้งสองรูปเลยค่ะ
เมื่อใดครับ ก็โดนรอบสองสามหมื่น
เสพสองสามมือระยะใส่มาเสพ ก็โยมครับ ยอมยอมมาลงมาให้

วัยรุ่นบ่หรือ ครับก็วัยรุ่นครับ เสพอยู่ไสเสพ
เป็นนักตีตามร่องบ่หรือว่า บ่ เสียบเนาะเสียบเสียบเทื่อจักเม็ด เสพเสพครับ
สูงสุดสองเม็ด อืม เสพล่าสุดเมื่อใดครับ
ประมาณอาทิตย์หนึงเนี่ยแหละ
เสพล่าสุดประมาณอาทิตย์นึงแล้วค่ะ
แล้วก็อัตมาไม่ได้มีปัจจัยเยอะประมาณสองแหละสองคือสองเม็ดนะคะ
เนี่ยพอค้นกุฏิพระทั้งสองรูปผลการตรวจค้นเจออะไรบ้าง
ก็เจอยาบ้าล่ะค่ะแล้วจะเรียกว่าเป็นเม็ดก็ไม่ได้คุณผู้ชม
เรียกเป็นชิ้นได้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมมันไม่เต็มเม็ดอะ
เนี่ยอยู่ในถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะถุงซิปอะเห็นไหมเห็นไหมมันเป็นเสี้ยวหนึ่งครึ่งเม็ด
เมตรกับหนึ่งส่วนสี่ อยู่ใต้แป้นคอมใต้คีย์บอร์ด
แล้วก็เจออาวุธปืนอัดลมอีกกระบอกหนึ่งนี่นี่คือของที่อยู่ในกุฏิพระเนาะ
ของพระนะคะเนี่ย อ๋อส่วนอีกกุฏินึงล่ะคะ
พระดำรงเจออะไรบ้างเจออุปกรณ์การเสพเจอเพียบเลยอยู่ในห้อง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
แล้วก็ให้พระทั้งสองรูปเนี่ยศึกนำตัวส่งสพเมือง

อุปกรณ์การเสพที่เจออยู่ในกุฏิพระนะคะ
ก็ถ้าไม่พร้อมจะเป็นพระก็อย่ามาบวชเลยนะคะ
จะใช้จีวอนบังหน้านะใช่ค่ะ